จะมีการโอนเงินเข้าระบบสำหรับคนที่สมัครเข้ามาเนี่ยประมาณ เจ็ดแสนรายด้วยกัน
แต่ทีนี้ปัญหาเรื่องของคนที่ไม่ได้รับ
คนที่ยังมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของคุณสมบัติ

ล่าสุดเนี่ยเป็นปัญหาเหมือนตั้งแต่แรกเลยนะคะ

เขาบอกว่าพอลงทะเบียนไประบบมันฟ้องกลับมาว่าพวกเขาเป็นเกษตรกร
เขาไม่ได้เป็นเกษตรกรค่ะเขาบอกว่าเขาเป็นพ่อค้าแม่ค้า
และได้รับผลกระทบโดยตรงจากโควิด สิบเก้า
เอาเรื่องนี้ไปร้องเรียนที่ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดอ่างทองนะคะ
ซึ่งเขารวมตัวกันประมาณสองร้อยคนเดินทางมายื่นเรื่องค่ะ
เพราะว่าเขายืนยันว่าเขาได้รับข้อความ
จากการลงทะเบียนทางโทรศัพท์ว่าเป็นเกษตรกร
อยากให้รัฐบาลตรวจสอบข้อมูลอีกครั้งค่ะ
ว่าหนูเป็นเกษตรกรกันแต่หนูไม่ได้เป็นหนูค้าขายหนูลงไปก็ลงค้าขาย ทบทวนสิทธิ์ไปแล้วก็ไม่ได้ก็ขึ้นมาเด้งเด้งขึ้นมาเป็นเกษตร อ่าค่ะ คือเป็นเกษตรทั้งหมดเลย แล้ววันนี้เรามา
คนที่เกี่ยวข้องโดยตรงเขาก็มาอธิบายนะคะ
นางปัญจรัฐวัฒนถาวรรักษาการแทน

เปิดเผยว่าชาวบ้านรวมตัวกันมาร้องเรียน
ก็ขอความร่วมมือขอความช่วยเหลือ
ในกรณีที่ไม่ได้รับสิทธิ์เงินเยียวยาซึ่งทางศูนย์รับเรื่องรวบรวมข้อมูลส่งต่อให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการช่วยเหลือประชาชนต่อไปค่ะ
เกี่ยวกับเรื่องของประชาชนที่ลงทะเบียนไม่สำเร็จ
มีปัญหาในการลงทะเบียน

เป็นคนละกลุ่มกับกลุ่มที่ทบทวนสิทธ

คือเป็นปัญหาที่ค่อนข้างแก้ไขยาก
ก่อนหน้านี้จะต้องไปร้องเรียน
ไปส่งเรื่องร้องเรียนที่กรมประชาสัมพันธ
หมายถึงคนที่อยู่กรุงเทพและบริเวณใกล้เคียงเนี่ยนะคะ
จริงวันนี้เป็นวันสุดท้ายนะก็คือสี่โมงครึ่ง
แต่ ทางกระทรวงการคลังบอกว่าถ้าทางปัญหามันจะเยอะขยายเวลาให้
แต่เปลี่ยนสถานที่ย้ำแบบนี้นะครับ
เปลี่ยนสถานที่เริ่มวันจันทร์เป็นต้นไป
วันจันนี้ใครที่ยังมีปัญหาอยู่นะคะเกียง
เกี่ยวกับเงินเยียวยา ห้าพัน บาทค่ะ
ช่องทางจะสะดวกมากยิ่งขึ้น

ไปที่ธนาคารรายชื่อดังนี้ค่ะ
ธนาคารออมสิน ธนาคารธกสและธนาคารกรุงไทยค่ะ
ส่วนต่างจังหวัดสะดวกกว่าค่ะ

แต่ก็ไปเพิ่มเติมได้ที่ธนาคารออมสินธกสและกรุงไทยทุกสาขาทั่วประเทศ
เริ่มสิบแปดพฤษภาคมก็คือจันทร์หน้า
ไปจนถึงศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมเลย

ค่ะ ส่วนวันนี้พี่น้องเกษตรกร หนึ่ง ล้านราย
ก็จะได้รับเงินเยียวยาจากทกศนะคะ
เป็นจำนวนเงิน ห้าพัน บาทรอรับกันด้วยนะคะ